ปกติเราจะมีคลิปน่ารักมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
สัตว์ทำอะไรแปลกน่ารักน่าชัง

ใช่ค่ะ เป็น เหตุการณ์สลดนะคะ เกิดขึ้นที่เขาใหญ่นั่นเองอืม
เหตุการณ์ขณะลูกลิงตัวหนึ่งเนี่ย
ไปพยายามปลุกแม่ที่โดนรถชน
พยายามจะไปดูดนม
เห็นแล้วชาวเน็ตก็แชร์กันต่อเป็นภาพที่สลดมากเลยทีเดียวค่ะ

โอ๊ยสงสารอะ

จะเห็นว่าเขาพยายามพยายามแล้วก็ร้องด้วยนะคะ
คลิปนี้ค่ะถูกเผยแพร่โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก
ที่ใช้ชื่อว่าคุณพานุวัฒน์สศิรัตน์ค่ะ
เล่าว่าลูกลิงตัวนี้พยายามเรียกร้องให้แม่ของมันตื่น
ซึ่งคาดว่าแม่ลิงตัวนี้จะถูกรถชน
แม่ลิงตัวนี้เนี่ยถูกรถชนตายโดยลูกลิงพยายามมาดูดนมแม่นะคะ
ทั้งทั้งที่ร่างของแม่แข็งทื่อน้ำนมก็ไม่ไหลค่ะ
สร้างความหดหู่ใจเป็นอย่างมากให้กับผู้พบเห็นทั้งนักท่องเที่ยวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลตรวจสอบเรื่องราวนี้ไปยังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ได้รับการเปิดเผยว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุจากคุณพานุวัฒน์
ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุ
คือจุดชมวิวทางด้านปากช่องกิโลเมตรที่ สามสิบ ของถนนภายในอุทยาน
แล้วก็ได้ทำการฝังแม่ลิงในบริเวณใกล้เคียงค่ะ
ส่วนลูกลิงก็นำกลับเข้าฝูงไป คาดว่าแม่ลิงน่าจะเสียชีวิตจากการถูกรถชน
แต่ไม่ทราบผู้กระทำผิดเพราะไม่ใช่เหตุการณ์ซึ่งหน้านะคะ
สำหรับภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มักมีลิงเดินหาอาหารแล้วก็นั่งริมทางอยู่เป็นประจำ
รวมถึงมีสัตว์อื่นๆเนี่ยเดินไปมาอยู่บ่อยครั้ง
นักท่องเที่ยวที่ใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดเหตุสลดดังกล่าวขึ้น
ผู้ขับขี่ที่ใช้เส้นทางในเขาใหญ่เนี่ยห้ามขับรถเร็วเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็ไม่ควรจอดรถให้อาหารสัตว์ป่าด้วยค่ะ เพราะว่าจะทำให้สัตว์ป่าเกิดพฤติกรรมก้าวร้าว
แล้วก็เป็นอันตรายต่อผู้ใช้เส้นทางในอนาคตได้ โดยผู้โพสต์คลิปนี้นะ
ก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่านักท่องเที่ยวควรพึงสังวรขับรถช้า
เมื่อคุณอยู่ในป่า เพราะที่นี่เป็นบ้านของเขานั่นเองค่ะ
อันนี้เรื่องเรื่องสำคัญที่เราต้องตระหนักไว้นะถึงแม้ว่าจะมีถนน
ไม่ได้แปลว่าพื้นที่ตรงนั้นเมื่อมีถนนแล้วจะเป็นพื้นที่ของเรา
เราเข้าไปลุกรานในบ้านของเขาเพราะฉะนั้นให้เกียรติให้ความเคารพกับบ้านของเขาด้วย
เคารพกติกากันด้วยเนาะ พอเห็นภาพ